ต้นสูงจังเลย แล้วมันแตกยอดออกมาน่าทานมากเลยค่ะ

อากาศดีแบบนี้พืชผลการเกษตรก็เติบโตงอกงาม
อย่างสะดาวค่ะก็แตกยอดออกมานะคะ
มีดอกมาให้เราได้รับประทานกันในช่วงนี้

สมุนไพรที่ช่วยบำรุงดูแลสุขภาพร่างกายในช่วงหน้าหนาวได้เป็นอย่างดีต้องบำรุงกันค่ะเพราะว่าช่วงนี้ภาคเหนือก็หนาวหนาว
ตอนกลางของประเทศภาคกลางก็เริ่มร้อนแล้ว
ส่วนภาคใต้ก็ฝนตกหนักมากเลยค่ะ
เพราะฉะนั้นเตือนกันหน่อยเริ่มตั้งแต่ไปตรวจสอบอุณหภูมิกันก่อนนะคะ
ภาคเหนือบริเวณยอดดอยยอดภูเนี่ย
อุณหภูมิลงไปถึง สามจุดห้า องศาเซลเซียส
ในพื้นที่ของอำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่เลยนะคะ
คุณผู้ชมอุณหภูมิพื้นราบก็อยู่ที่ประมาณ สิบเจ็ดถึงยี่สิบ องศาเซลเซียส
ขณะที่ภาคใต้และภาคกลางใกล้เคียงกัน
แต่ถ้าหากว่าบ่ายมาแล้วร้อนขึ้นประมาณสามสิบองศา
จะรู้สึกได้มากหน่อยก็คือแถบภาคกลาง
ขณะที่ลักษณะอากาศที่เป็นปัจจัยก็คือมวลอากาศเย็นจากทางประเทศจีน
แผลลงมาทางตอนล่างของประเทศประกอบกับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือ
ที่พัดปกคลุมบริเวณภาคใต้มีกำลังแรงขึ้นเลย
ทำให้ภาคใต้ฝนตกหนักและหนักมากในหลายพื้นที่โดยเฉพาะภาคใต้ตอนล่างนะคะสังเกตพื้นที่สีน้ำเงินนะคะจะ
ธรรมราชลงไปมาดูภาพรวมของสภาพอากาศคาดการณ์กันยี่สิบสี่ชั่วโมงกันหน่อยนะคะภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศเย็นถึงอากาศหนาวและหนาวจัดในพื้นที่โล่งก็จะมีแดดหน่อยนะคะ
ส่วนบริเวณยอดดอยเนี่ยมีน้ำค้างแข็งด้วยภาคกลางอากาศเย็นตอนเช้านะคะ
แต่ว่าช่วงสายสายบ่ายไปแล้วเนี่ยอากาศค่อนข้างร้อนเลยทีเดียวนะคะคุณผู้ชม
แล้วก็มีพื้นที่ที่มีเมฆบางส่วนด้วยภาคตะวันออกมีเมฆบางส่วนมีฝนเล็กน้อย
แต่ภาคใต้ต้องย้ำแล้วย้ำอีกค่ะเพราะว่ากรมอุตุนิยมวิทยาออกประกาศเตือนฉบับที่ยี่สิบมาแล้วช่วงตีห้าที่ผ่านมาว่า
ฝั่งอ่าวไทยนับตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงไปถึงนราธิวาสฝนตกหนักนะคะแล้วก็มีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร
บริเวณที่มีฝนฟ้าขนองคลื่นสูงสามเมตรเรือเล็กงดออกจากฝั่งในระยะนี้
ออกกำลังกายพักผ่อนได้เพียงพอทานอาหารที่มีประโยชน์
อย่างเช่นพืชสมุนไพรที่มีรสขมหรือว่ารสเปรี้ยวรสเผ็ด
ก็ช่วยบำรุงดูแลสุขภาพในช่วงหน้าหนาวได้
ฉันลาไปก่อนนะคะต้องหาผู้ช่วยในการมาเก็บสะดาวแล้วล่ะ

เนี่ยค่ะมันอยู่สูงมากเลยค่ะพี่ช้างมาแล้ว
ช้างเอาเลยค่ะพี่เอาเลยค่ะ
จัง เหมือน ดัง เขา อุ้ย ร่วงลงมา แล้ว